คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าปลายปีแบบนี้นะ
ดวงมันย้ายดวงมันเปลี่ยนไปดูซิไอ้คนที่ดวงพังเนี่ย
เดี๋ยวมันจะกลายมาเป็นปังนะจ๊ะคุณผู้ชม
ล่าสุดหมอไก่พพาธินีค่ะชี้แนะสามราศีที่ดวงกำลังจะกลับมาดี
จากที่เคยดวงหดหู่นะคะทำอะไรก็ไม่สำเร็จ
เหนื่อยยากลำบากใจไปหมดหลังจากวันที่สิบกันยายนนี้
จะดีขึ้นทันตาเห็นด้วยผลของดวงดาวที่เคลื่อนย้ายอีกครั้ง
ราศีแรกได้แก่ราศีเมทุนดวงจะดีขึ้นจากเดิม
งานมาเงินมาหน้าตาสดชื่นแจ่มใส ถัดมาค่ะคือราศีกรกฎค่ะ
หลังจากที่เคยเก็บกฎเพราะดาวเสาเล็งจะดวงดีมีโชคลาภยาวไปถึงสิ้นปี
ปิดท้ายกันด้วยราศีธนูดีขึ้นแน่นอนแต่ต้องรอหน่อย
ได้เงินก้อนมาให้ชื่นใจปลายปีค่ะ
ก็จะมีด้วยกันสามราศีนะคะราศีแรกคือชาวราศีเมถุนนะคะ
สำหรับชาวราศีเมทุนเนี่ยโอ้โหช่วงที่ผ่านมา
ถ้าจะพูดถึงราศีที่ดวงไม่ดีเมถุนติดอันดับตลอดเลย
มีปัญหาในเรื่องของการงานนะก็คือโดนแกล้งโดนรังแก่หรือว่าแบบ
งานไม่ค่อยก้าวหน้าการงานอยู่กับที่นะคะ

ก็คือการเงินก็จะเริ่มลาบรื่นมากขึ้นนะคะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยชาวราศีเมทุนมีโอกาสได้โชคลาภอีกด้วย
ดีมากเลยสำหรับชาวราศีเมทุน

เป็นวันใช่ค่ะเป็นวันที่พระราหู

ในตอนนั้นแบบโอ้โหปลอดโป่งโล่งสบายหายใจได้สบายมากขึ้น
ก็โดนอิทธิพลของดาวเสาที่เล็งดวงชะตา

เพราะว่าดาวเสาเนี่ยมันหมายถึงความรอคอย
ต้องรอคอยรอผลรอนานเหลือเกินนะ

สำหรับชาวราศีธนูเนี่ยก็ถือว่าเป็นราศีที่

การงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ

แล้วก็มีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คอยหนุนนำนะ

งานเงินราบลื่นมีโอกาสได้เงินเยอะขึ้นด้วย
ชาวราศีธนูเวลาที่เขาจะได้เงิน
จะได้ช้าหน่อยเพราะว่าการเงินของเขา

ก็คือได้ทีได้เยอะเลยแต่ช้าหน่อย
ส่วนราศีไหนที่อยากเสริมดวง

แล้วหลัง สิบ กันยายนจะเห็นผลทันตาใจ

คือให้ไปถ่ายชีวิตสัตว์ใหญ่อย่างโคกระบือ

จากที่ต้องเจ็บยากจะคลี่คลายค่ะ